เหตุการณ์ต่อไปนี้คล้ายกันกับเรื่องที่คุณเขมสอนได้เล่าไป
ผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบแปด ครับแค้นใจมานานพ่อไม่สนใจพ่อไม่รักแล้วพ่อก็ไปมีภรรยาใหม่
เอามีดไปจ้วงแทงน้องชายต่างมารดาหลังจากนั้นไปแทงแม่เลี้ยงต่อ
เสียชีวิตไปสองศพคุณผู้ชมเหตุผลง่ายเลยครับเขาบอกว่า
ก็พ่อไม่สนใจครับแค้นใจเหลือเกินก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมา
ตำรวจสพลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีครับก็ไปคุมตัวในอาทิตย์สุขเหมือนอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับพร้อมของกลางก็เป็นมีดหนึ่งเล่ม
แล้วก็เสื้อกับกางเกงที่ใส่ในวันก่อเหตุพร้อมกับรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
คือช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสภลำลูกกาได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า
มีคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนในบ้านพักตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกา
แล้วใกล้บ้านหลังดังกล่าวที่เกิดเหตุก็พบเพียงกองเลือดอยู่ที่เก้าอี้แบบเป็นเอนนอนได้เป็นเก้าอี้ไม้นะครับ
แล้วก็มีดปลายแหลมทำครัวหนึ่งเล่มตกอยู่
จากนี้ก็มีกองเลือดบนถนนทางเข้าบ้านอีกหนึ่งกอง
ส่วนคนเจ็บทราบชื่อคือนางอุบลสุขเหมือนอายุ หกสิบสอง ปีกับนายวรวุฒิสุขเหมือนอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนนี้เป็นแม่ลูกกันก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาทั้งคู่เลย
เรื่องต้นเนี่ยผู้ตายมีแผลถูกแทงด้วยมีดตามหน้าอกตามหลังหลายต่อหลายแห่ง
แต่ว่านายวรวุฒินั้นยังถูกมีดบาดที่ลำคอแล้วก็เป็นแผลชะกันด้วยนะครับ
ตำรวจไปสอบสวนนายสมบุญสุขเหมือนอายุหกสิบหกปี
ก็เป็นพ่อของผู้ก่อเหตุ
อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่าผู้ตายทั้งสองเนี่ยเป็นภรรยากับลูกเขา
ส่วนคนที่ก่อเหตุคือนายอาทิตย์ซึ่งเป็นลูกชายที่เกิดจากภรรยาเก่าที่เลิกรากันไป
แล้วนายอาทิตย์มีอาชีพเป็นคนขับรถแคล

หลังเกิดเหตุจำรวจลงพื้นที่เพื่อเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุ
ก็ทราบว่านายอาทิตย์ซ่อนตัวที่บ้านเช่าแห่งหนึ่ง
ในเขตตำบลครองหนึ่งอำเภอคลองหลวง
ก็ตามไปจับกลุ่มได้พร้อมของกลางแล้วก็นำตัวมาทำแผนขยายผลแบบนี้
ถามว่าทำทำไม ผู้ต้องหาก็สารภาพผมทำจริงครับ
เหตุผลเพราะว่าน้อยใจที่ถูกผู้ตายสองคนคือน้องชายกับแม่เลี้ยงเนี่ย
ชอบตอบว่าและชอบพูดแบบถากถางมาตลอดนะฮะ
เพราะว่าเป็นลูกที่เกิดกับภรรยาเก่าของพ่อ
ทำให้เกิดความน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็เก็บกฎ
แล้วก็แบบแหมพ่อก็ไม่สนใจ
ถูกน้องกับภรรยาใหม่ของพ่อถากถางอีก
กฎก็เลยวางแผนก่อเหตุมาแล้วสุดท้ายพอสบโอกาสก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะครับ
ต่อมาตำรวจจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยหลังเลิกงานเขาก็กลับไปเอามีดพกติดตัวมา
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดรอน้องต่างมารดา
จนกระทั่งเห็นน้องขี่รถมากำลังจะเดินเข้าบ้าน
โบกให้จอดและอ้างว่าดูรถให้พี่ทีรถพี่เสียนะครับ
ค่ะนะฮะขณะที่น้องชายกำลังจะลงไปดูรถให้กับพี่
ที่น้องชายจะพยายามวิ่งหนีแต่ว่าก็วิ่งตามไป
แล้วก็แทงซ้ำที่หลังอีกล็อกคอแล้วก็ใช้มีดปาดคออีกครับ
น้องชายล้มฟุบลงไปแล้วเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้าน
กำลังนอนอยู่บนเก้าอี้แบบโยกได้นอนดูทีวีอยู่ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ปรีเข้าไปใช้เท้ายันหน้าอกของแม่เลี้ยง
แล้วก็เอามือที่ถือมีดเนี่ยจ้วงแทงที่อกแบบไม่ยั้งเช่นเดียวกันนะครับนะฮะ
จากนั้นพ่อเนี่ยเปิดประตูมามาเห็นตัวเขาก็เลยรีบวิ่งไป
แต่พ่อเนี่ยพยายามวิ่งไปตามล็อกแต่ว่าลูกชายสะบัดหลุดออกไปนะฮะ
แล้วลูกชายผู้ก่อเหตุก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปสุดท้ายเนี่ยถูกตำรวจตามจับกลุ่มเอาไว้ได้
โอ้โหเหตุการณ์นี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะฮะเพราะว่านะเป็นพ่อเป็นลูกกันเนี่ยนะฮะนะฮะ
แล้วก็ลูกชายเนี่ยนะก็ไปก่อเหตุแบบนี้คือเหตุผลแค่น้อยเนื้อต่ำใจแค่นี้เอง